อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมีคุณยายท่านหนึ่งคุณยายเนี่ย
ฟันปลอมหายหาแทบตายกว่าจะเจอแล้วเวลาเจอเจอที่ไหน
เจอในปากของไอ้สำลีสำลีคิดว่าเป็นเพื่อนข้างบ้านฮะ
แต่สำลีบอกผมไม่ใช่คน หมาเฮ้ย เจอในปากหมาเนี่ยนะ
ฟันปลอมคนไปอยู่ในปากหมา ใช่สิฮะ ไหนอะขาวๆนั่นเหรอ
ข้างล่างของจริง ฟันบนนะปุ้ยฟันปลอม ฟันปลอมคน มาพร้อมเหงือกเลย
นี่เหงือก คน อะไรฮะคุณก็คิดอย่างนั้น เฮ้ยแต่ว่า มันใส่เองไม่ได้หรอก
แต่หมาบอกถามผมยัง ผมอาจจะเก่งกว่าที่คุณคิดก็ได้ เออ
แต่งานนี้ยังไม่มีใครพิสูจน์เพราะสอบปากคำเขาแล้ว

เบื้องต้นเนี่ยคุณยายท่านหนึ่งฟันปลอมหาย
หาแทบตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียกใครเรียกลูกหลาน
เอ้ยเอ้ยหาฟันปลอมให้คุณยายหน่อย
หามาหาไปชั่วโมงกว่าหาไม่เจอ
สักพักเดียวไอ้เจ้าสำลีมันเดินมากระดิกหางเสร็จ
มันยิ้มให้คุณยายคุณยายสายตาไม่ดีแต่มองไป

แงะปากมันมาดูเออคิดในใจของกูเอง

ต้องพิสูจน์ฮะสุดท้ายแล้วเอาสุดท้ายก่อนเลยนะ
ถามคำเดียวคุณยายจะเอาฟันกลับคืนมาใช้ไหม
ตอบไหมคุณยายไม่กล้าตอบ
แล้วไอ้ที่คืนไหมผมมาคืนอยู่แล้ว

แต่ ยายจะกล้ากลับเอามาใช้หรือเปล่า เออ
เป็นคำถามที่ลูกหลานถามคุณยาย

เคี้ยวอะไรไม่ลำบาก แล้วกว่าจะทำฟันปลอมได้มันก็แพงอะ

ก็เป็นไปได้คุณยายอาจจะเอากลับมาใช้ก็ได้

คืออันนี้มันใส่เองจริง

ตอบคำถามนี้ เออนะมันจะใส่ยังไง
นั่นสิฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะฟันคนมันจะโค้งๆใช่ไหมหมามันจะปากมันแหลมๆไหมเหรออ่า

แต่เข้าไปมันเหมือนเป็นของมันเลยนะ
เหมือนเป๊ะ เป๊ะเลย ใช่ เหมือน แต่เมื่อกี้ปุ้ยดูไม่
ออกอะ เออ เออไปดูไม่ออกจริง คือไอ้ฟันปลอมเนี่ยมันเกิดมาเพื่อมันเลย
เหมือนของผมเลยหมาบอก ฮะ ใช่เอ๊ะ หรือเป็นของหมา ฮะ เริ่ม สับสนแล้วเนี่ยของ ยายอ๋อโอเคโอเค โอเค อ่า ไม่ใช่แล้วล่ะยาย เขาหา อยู่ เออ ของยาย เอ

ทิ้งคำถามไว้ถ้าเป็นพี่เบิร์ตกล้าวกลับมาใส่ไหม